ด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันของคนในชุมชน
ปัจจุบันเปิดทำการสอนในระดับชั้นปฐมวัยถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
มีนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบสาม คน
คุณครูและนักเรียนล้วนภูมิใจ
ที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวไทยรัฐวิทยา
ทุกคน ทุกภาคส่วน
ไม่ว่าจะเป็น ส่วนท้องถิ่นส่วนท้องที่ ส่วนของผู้ปกครอง
มีความดีใจเป็นอันดับแรกนะครับ
แล้วก็มีความตระหนักว่า ในอนาคตลูกหลานของชุมชนแห่งนี้
จะมีโอกาส ได้เรียนรู้ มากขึ้นนะครับจากมูลนิธิไทยรัฐครับผม
ขณะที่ผู้นำชุมชนและชาวบ้าน
ล้วนดีใจที่ไทยรัฐได้เข้ามาสนับสนุน

เข้าโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท

เพราะเห็นว่าลูกหลานในชุมชนจะมีโอกาสทางการศึกษาที่ดีขึ้น

คือหลักสูตรความเป็นพลเมืองดี

ช่วยพัฒนาเด็กในชนบทให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดี
ภูมิใจไปกับองค์กรนะฮะภูมิใจไปกับองค์กรของไทยรัฐ
แล้วก็ ภูมิใจกับเยาวชนเด็กๆที่เคยผ่านโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่ตำบลสำนักทองเรา
ที่ทางไทยรัฐวิทยาได้คัดเลือกนะครับ
ที่ทราบมารู้สึกสมัครไปหลายโรงเรียน

ที่ทางไทยรัฐวิทยาได้เล็ง
แล้วก็ เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เข้ามาร่วมพัฒนา

ในโอกาสที่นายกัมพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ได้รับประกาศยกย่องจากยูเนสโก
ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
ไทยรัฐได้สร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มอีกสิบแห่ง
กำนันตำบลสำนักทอง และผอโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อย
กล่าวยกย่องท่านในความเสียสละ

คือให้การศึกษาให้แสงสว่างทางปัญญาแก่เยาวชนของชาติ
เหมาะสมแล้วที่ท่านได้รับการยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลก
สำหรับเรื่องของท่านกำพลวัชรพลนะฮะเป็นที่ทราบกันดีว่า ท่านเป็น นักสื่อข่าวเป็นผู้สื่อข่าวแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการหนังสือพิมพ์ซึ่ง กว่าจากการศึกษาประวัติของท่านกว่าที่จะมาถึงตรงนี้นะครับท่านก็ใช้ความมานะบักบั่นพยายามความอดทนซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับเราก็ได้ นำเอาปณิธานของท่านในสิ่งต่างๆเหล่านี้
นำมาให้นักเรียนเราได้เรียนรู้เรื่องของการต่อสู้ชีวิต
เรื่องของความอดทน เรื่องของความมีวินัย
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านกำพลได้ทำไว้กับ สังคมไทย
และเผื่อแผ่มาถึง นักเรียนในชนบทผมถือว่า
ท่านได้ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ และก็เป็นกุศลสำหรับนักเรียนในชนบทครับผม
ท่านกำพลวัชรพลเนี่ย ในความรู้สึกของคน ทั่วประเทศ
แล้วก็คุณงามความดีที่ท่านทำจนได้รับการยกย่องจากยูเนสโก
ให้เป็นบุคคลสำคัญเป็นบุคคลที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับ โลกเรา
แล้วก็สำคัญมากกว่านั้นคือท่านเป็นคนไทย
แล้วก็ ท่านก็ เป็นบุคคลที่ร่วมกันสร้างชาติ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่เราเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยมันคือจิตสำนึก
ว่าในวันที่เรามีความพร้อมและในวันที่เรา ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย
เรายังมองไปถึงบุคคลที่ยังขาดโอกาส
นะครับก็คือคนที่ยากจนแล้วก็พื้นที่ที่ทุรกันดาร
ตรงนี้เนี่ยผมก็ขอให้การยกย่อง
สุทธิเกียรติเกษมฮิรัญโยดมถ่ายภาพ